สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีหลายมุมมากเลยครับ
มุมที่หนึ่งก็คือมุมของที่เรียกว่าปฏิบัติการสยบจ่าคลั่ง
ถึงแม้ว่าจะเกิดความสูญเสียกับเจ้าหน้าที่ แต่ต้องถือว่าการปฏิบัติการคราวนี้
ได้ใจคนไทยครับ ทำให้ความแคลงใจที่เรามีต่อสถานการณ์
เรื่องราวที่เกิดขึ้นหายไปเยอะ โดยเฉพาะการปฏิบัติการของ
ผบตร พลตำรวจเอกจักรทิพย์ รองผบตรพลตำรวจเอกพลตำรวจเอกสุชาติ
ซึ่งเคียงคู่กันไปดำเนินการเอง พร้อมลุยเอง
อยู่ในสภาพที่พร้อมสู้พร้อมเสี่ยงภัย
อันนี้ก็ทำให้ความรู้สึกดีต่อ ต่อตำรวจวงการตำรวจ
เกิดขึ้นเยอะเลยครับคราวนี้ทุกนายทุกหน่วยที่เกี่ยวข้อง
ทำให้คนหายแคลงใจไปเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันเสาร์ คนแคลงใจหลายเรื่องนะครับ
เช่นแคลงใจว่าเอ๊ะระยะห่าง จากบ้านที่ไปยิงผู้บังคับบัญชาตาย
ไปที่ค่าย จากค่าย มาที่วัด จากวัดไปที่เทอร์มินอล
ระยะทางหลายสิบกิโล และใช้ระยะเวลานาน
ทำไมเอาไม่อยู่ทำไมสกัดไม่อยู่เอ้าก็มาได้คำตอบว่า
พยายามจะสกัดแล้วแต่รถตำรวจและแม้กระทั่งตำรวจเอง
ก็ถูกยิงตายและบาดเจ็บ ฉะนั้นความแคลงใจเรื่องนั้นก็หมดไป
ความแคลงใจเรื่องเอ๊ะทำไมปล้นปืนกันง่าย
เอ๊ะทำไมระหว่างเครื่องกระสุนกับตัวปืนเนี่ย ซึ่งจะต้องแยกจากกัน
ทำไมเอากันไปง่ายก็พออนุโลมได้ครับ
เพราะว่าเมื่อทหารทำซะเองและเป็นคนรู้จักกัน
ไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่า จะไปปล้นกันถึงขนาดนั้น
อันนี้ก็พออนุโลมได้ว่ามันเกิดขึ้นยังไง
แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือ คำบังคับบัญชาของผู้บังคับบัญชา
พลเอกอภิรักษ์บอกว่าต่อไปนี้ต้องทบทวนกันใหม่
เรื่องของคลังแสงคลังอาวุธเป็นบทเรียนสำคัญเลยครับคราวนี้
จะต้องทบทวนกันใหม่จะต้องมีมาตรการเข้มกันใหม่
จะต้องมีวางระเบียบปฏิบัติกันใหม่ แต่ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่
ที่ไม่ควรมองข้าม และกลายเป็นประเด็น
แล้วอย่าไปคิดว่าเอาล่ะ ไหนก็เสียชีวิตไปแล้ว
สำหรับผู้บังคับบัญชาของจ่าคนนี้แต่ว่าเรื่องนี้ มันยังเป็นเรื่อง
ที่ยังอยู่ในกองทัพนี่ครับ นั่นคือต้นเหตุของการฆ่า
ที่บอกว่ามี มีว่าเนี่ยดูหัวข่าวสิครับ
หัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้มันบอกชัดเลย
ธุรกิจนายหน้าในค่ายทหาร ปมสะเทือนขวัญเมืองย่าโม
นี่ก็แปลว่า ความข้างแค้นที่ถูกคดโกง
กดดันอยู่ในหัวใจ แล้วก็ถึงจุดระเบิด
นำมาซึ่งความสูญเสียมหาศาล ผมเห็น คลิปคลิปหนึ่ง
แล้วก็ได้เห็นรายละเอียด ท่านลองฟังรายงานชิ้นนี้สิครับ
พอจะมองเห็นภาพว่า ธุรกิจในค่ายทหารนั้นเป็นอย่างไร
นี่ เขาบอกว่ามีการไปกว้านซื้อที่ดินแบบถูก
มาแบ่งขายเป็นล็อตล็อต ราคาที่ดินจริงๆ
ขายกันไม่กี่แสน แต่เอาเข้าจริงมันเอาเต็มเต็ม
นี่ท่านเห็นไหมร่ำรวยจากการโกง เอาเปรียบคนอื่น
มันคิดว่ามันจะเอาเงินไปใช้ในนรกได้หรือยังไง
นี่เป็นข้อความที่จ่าคนนี้โพสต์ นี่แล้วในรายละเอียดเขาบอกว่า
พอลูกน้องไปซื้อผ่อนกับธนาคารบางคนผ่อนจนลูกโตก็ยังไม่หมด
พวกนี้ใช้ลูกน้องวิ่งหางานตัวเองนั่งจิบไวน์กินหูฉลามอยู่ในกองพัน
ทำกันเป็นทอดทอด หาผลประโยชน์รวยกันเยอะแยะ
เคสนี้เชื่อว่าจะสร้างบ้านจัดสรรขายแล้วก็หาผลประโยชน์จากลูกน้อง
หาส่วนต่างเงินกู้ที่เกินจากเงินออมทรัพย์พิเศษ
ลูกน้องต้องได้เงินคืนจากนายหน้าหรือจากค่าตกแต่งบ้าน
ค่าซื้อเฟอร์นิเจอร์จากเงินกู้ ท่านเห็นไหมครับ
มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง แล้ววันนี้
ในข้อเขียนของพันตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตร ท่านเป็น
เลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ท่านบอกว่า
การที่ทหารหรือตำรวจที่เรียกกันว่าชั้นประทวน จะร้องเรียนร้องทุกข์หรือกล่าวโทษ
ให้มีการดำเนินคดี ไม่ว่าอาญาหรือวินัยทหารผู้ใหญ่
ไม่ว่าจะไปที่หน่วยงานหรือองค์กรอิสระ นับเป็นเรื่องที่หวังผลจะทำให้ได้ความยุติธรรมนั้นยากอย่างยิ่ง
ปัจจัยทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นระบบกฎหมายหรือสิ่งแวดล้อมในองค์กร
ล้วนแล้วแต่ไม่เอื้อให้แสดงความเป็นธรรมได้อย่างแท้จริง
ซ้ำยังจะทำตัวเองให้ได้รับความเดือดร้อนหนักเข้าไปอีกด้วย
อันนี้ เพราะว่า มันมีประชามีนี่หัวข่าวเขาบอกประชาชนตำรวจทหารคลั่ง
เพราะกระบวนการยุติธรรมพึ่งไม่ได้จริง
นี่ข้อเขียนของพันตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตร
ฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคราวนี้ นะจะทำยังไง
ถามว่าเรื่องที่เกิดขึ้นแบบนี้ยังมีอยู่ไหม
ธุรกิจในค่ายทหารแบบนี้ยังมีอยู่ไหม
ตอบได้ว่ามีอยู่ครับ
มันเคยเกิดขึ้นและดำรงอยู่และเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่
อันนี้ต่างหากที่ นายทหารผู้บังคับบัญชาชั้นผู้ใหญ่
ควรจะลองทบทวนดูว่าการเอาเปรียบ การหากินหาผลประโยชน์กับลูกน้อง
ที่เขาไม่มีโอกาสต่อสู้ มันนำมาสู่ความคลุ้มคลั่ง
อันนี้ไม่ใหญ่ไปไม่ได้ไปคิดว่าจากคนนี้ทำถูกหรอกครับ
เขาทำผิดแต่ว่าต้นเหตุตรงนี้ไม่อยากให้มองข้ามไป
เพราะไม่ใช่เรื่องใหม่และเป็นเรื่องที่
เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นแล้วยังดำรงอยู่
ลองดูเถอะครับ ไปหาข้อมูลดูเถอะครับ
ไปตรวจสอบดูเถอะครับว่า ชั้นประทวนชั้นผู้น้อย
ถูกเอารัฐเอาเปรียบ ถูกเอารัฐเอาเปรียบถูกโกง
ถูกผู้บังคับบัญชาตัวเองโกง เรื่องเหล่านี้
ต้องหาความจริงและควรจะทบทวนทวนดูว่า
จะทำยังไง เรื่องนี้แน่นอนครับ
เมื่อเกิดเป็นข่าวขึ้นมา ก็มีหลายภาคส่วน
เขามาแสดงความคิดเห็น ฝ่ายการเมืองเขาก็แสดงความคิดเห็น
ฝ่ายที่เป็นฐานอำนาจรัฐก็บอกว่าการเมืองอย่าเอาเรื่องนี้มาตีกิน
แต่ว่าเขาก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
วันนี้ผมเห็นประเด็นจาก จาก พรรคเพื่อไทย
ผมคิดว่าเขาก็แสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์
เขาว่ายังไงล่ะครับเขาบอกว่า เป็นควรต้องถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ความรุนแรงดังกล่าว
เพื่อระวังไม่ให้เกิดขึ้นอีก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสวัสดิภาพของประชาชน
การติดตามสถานการณ์ด้วยสติ บทบาทของสื่อมวลชน
ที่สำคัญคือบทบาทหน้าที่ของกองทัพที่ถูกตั้งคำถามอย่างมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นมาตรการดูแลอาวุธสงครามรวมไปถึงปมขัดแย้งที่เป็นชนวนเหตุ
หากเราไม่เรียนรู้จากวิกฤตและแก้ไขเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีก
ในอนาคตหากเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น เราจะขาดกระบวนการรับมือในสถานการณ์
ตรงนี้สำคัญครับ กระบวนการขาดความรับมือนี่แหละสำคัญ
มีคนบอกคนที่เป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดคนหนึ่งบอกผมว่า
สมัยหนึ่ง เคยฝึกกันนะครับว่าให้จำลองเหตุการณ์ว่าถ้าเกิดเหตุแบบนี้
มีเรื่องร้ายแรงแบบนี้ใครควรจะทำอะไรเพราะในจังหวัดมีตั้งแต่ผู้ว่า
มีตั้งแต่โดยเฉพาะโคราช เป็นที่ตั้ง ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง
เป็นที่ตั้งของ แม่ทัพภาคสองแล้วก็มีจังหวัด ในทางการบริหารผู้ว่าใหญ่สุด
สำคัญว่าพอเกิดเหตุแบบนี้ใครควรจะทำอะไรใครควรจะมีอำนาจสั่งการลองลงมาควรเป็นใคร
ถ้าผู้ว่าไม่อยู่ทำยังไงเรื่องแบบนี้ถึงเวลาจะต้องถอดบทเรียนว่า
ถ้าจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาจะทำยังไง และสุดท้าย สำหรับพี่น้องชาวโคราชผมคิดว่านี่เป็นบาดแผลสำคัญ
คนไทยทั้งประเทศ ก็ให้ ให้กำลังใจ เราได้เห็นภาพ เป็นภาพที่ผมคิดว่าน่าสะเทือนใจ
เป็นภาพที่คนโคราช เขาไปจุดเทียน เอาดอกไม้ไปวาง ไปจุดเทียน เป็นสัญลักษณ์ของ
การให้กำลังใจ ผมคิดว่าไม่เฉพาะคนโคราชหรอกครับ คนไทยที่ไหนๆก็คิดเหมือนกัน
อยากให้กำลังใจคนโคราชเหมือนกัน วันนี้ ผมปิดท้ายด้วยกลอนบทนี้ว่า
เศร้าสะเทือนขวัญ อเนจอนาถ ผืนแผ่นดินโคราชระสายสำ
แต่ละภาพแต่ละโพสต์แต่ละคำอยู่ในความทรงจำ
ระหว่างกัน ขวัญเอ่ยขวัญมา ร่วมสวดมนต์ภาวนาเพลงกล่อมขวัญ
จงเข้มแข็งกับจิตใจในช่วงวัน และก้าวข้ามไปด้วยกัน
วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ